คุณครูแอดเขาออกมาแฉ

ว่าเนี่ยมันโดนยักยอกไป สี่พันแปดร้อย บาท

ทีนี้ค่ะครูแอดเนี่ยโอ้โหเหมือนเป็นแกะดำเลยตอนนี้
โดนทุกคนบีบให้ออก
แล้วเดี๋ยวไปดูนะตอนที่นักข่าวไปเจอครูแอด
แอดร้องห่มร้องไห้แบบนี้ค่ะ
แค่ดิฉันบอกว่าไอ้สี่พันแปดคุณเอาไป จ่ายค่างวดรถมันคืออะไร คุณก็ตอบมาสิคะเอาหลัก
ฐานมาให้ดู เราไม่ได้ไปทำอะไรคุณเลย คุณก็มาบอกพอให้ไปนี่ที่ เมื่อวานก็ ลาออกไปเลยลาออกไป
โอ้โหครูแอดก็ฟูมฟายใหญ่เลยตอนนักข่าวไปถึงโรงเรียนนะฮะ
ใช่ค่ะแต่ต้องบอกคุณผู้ชมนะนี่เป็นเหตุการณ์ตอนหลัง
เดี๋ยวมันยังมีเหตุการณ์ตอนแรกก่อนหน้านี้ที่มีการโต้เถียงกันระหว่างครูแอด
แล้วก็มีผอมีคุณครูในโรงเรียนด้วย กลางโรงอาหารเลยนะฮะ
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้ที่ทีมข่าวของเราไปถามคุณครูแอด
เกี่ยวกับเรื่องของการร้องเรียนภายในโรงเรียนที่ตำบลบัวทอง
อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำเรื่องเกี่ยวกับการยักยอกเงินค่าอาหารกลางวันของเด็กๆเนี่ยนะคะ
คุณครูคนนึงเอาไปจ่ายค่างวดรถทีนี้ตอนที่นักข่าวของเราไปเจอคุณครูแอด
ครูแอดอยู่กับชาวบ้านด้านหลังโรงเรียนร้องห่มร้องไห้ค่ะ
เพราะครูเป็นคนมาเปิดโปรงเป็นคนมาเปิดเผยถึงความไม่โปร่งใสเรื่องนี้
ชาวบ้านก็กำลังรับฟังครูแอดซึ่งร้องไห้แล้วก็เปิดเผยเรื่องนี้อยู่
ผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปถึงโรงเรียนพอดี
แต่ขณะนั้นเองนะครับกลุ่มครูคนอื่นก็กำลังกินข้าวกลางวันกันอยู่พอดี
ผู้สิทธิ์ข่าวก็เดินไปหากลุ่มครูแล้วก็เดินไปหาพอโรงเรียน
ทีนี้มันมีเรื่องไงคะเพราะว่าพอเองเนี่ยก็ยืนยันนะ
บอกว่าอาหารกลางวันของเด็กที่นี่ทุกมื้อเลยจัดสรรให้อย่างดี
มีประโยชน์สำหรับเด็กแล้วนักข่าวก็ถามเหมือนกัน
อ้าวแล้วเรื่องการเอาเงินค่าอาหารกลางวันของเด็ก สี่พันแปดร้อย
จ่ายค่างวดรถล่ะพอบอกว่าอันนี้ผมไม่รู้เรื่อง
แต่ตอนที่ผอกำลังชี้แจงค่ะคุณผู้ชม
ครูแอดได้ยินแล้วครูแอดก็โต้แย้งเรื่องนี้
จนทำให้กลุ่มครูที่ทานอาหารกลางวันอยู่นั่นไม่พอใจ
แล้วก็เด็กที่ทานอาหารกลางวันอยู่ตรงนั้นเหมือนกัน

งงเลยค่ะเดี๋ยวดูจังหวะนี้หน่อย
เสื้อสีชมพูนี่คือคุณครูที่โตเถียงกับครูแอดค่ะ
ไร้สาระไหมคะ ถ้า คุณไม่บอกว่า เงินนั้นคุณไม่เอาไปจ่ายค่างวดรถไปเลี้ยงดูครอบครัวฉันจะพูดไหมเราอยู่กันมาสามสิบกว่าปีแล้ว ถ้ามา จ่ายอาหารวันไม่เห็นเกี่ยวอะไรเลย ระบบราชการมันไม่มีหรอกค่ะที่เอาเงินมากินอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีหรอกค่ะ เออมันผิดแน่นอนค่ะ กฎระเบียบ ผิด แน่นอน ค่ะ เออไม่มีหรอก อย่างนั้นถ้าเรา ไม่มีอาหารให้เด็กกินมันก็ จะ เอา ทำนะ ทำอาหารมีแต่เงินส่วนต่างคุณไปไหน

คุณตอบค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมครูแอดเนี่ยเปิดเผยด้วยนะ
บอกว่าเรื่องโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียน
เขาจะมีงบมาให้เดือนหนึ่งสองหมื่นหนึ่งพันบาท
เงินจำนวนนี้ไปซื้อพวกวัตถุดิบต่าง
ประกอบอาหารจนเด็กกินได้อิ่มเลยค่ะ
แต่หลังเนี่ยครูแอดไปเบิกเงินกับครูการเงิน
แล้วก็ได้ไม่ครบเงินมันหายไป สี่พันแปดร้อย บาท
ครูการเงินบอกว่าเอาไปจ่ายค่างวดรถ

ตอนนั้นครูแอดก็สงสัยเอาเงินหายไปไหน

แต่ได้รับคำตอบจากครูการเงินมาแบบนี้

จนไปแจ้งให้ผอทราบมาตลอด

ฉันเนี่ยเหมือนเป็นแกะดำในโรงเรียนแล้ว
แล้วตอนนี้ใกล้จะเกษียณอายุราชการแล้ว
เลยอยากจะออกมาแฉเรื่องนี้ค่ะ
เพื่อเด็กเพื่อความยุติธรรม

แต่คุณผู้ชมดูสิขนาดโต้เถียงกัน

เรื่องนี้ต้องให้ทางสำนักงาน
พื้นที่การศึกษาเข้าไปตรวจสอบด้วยนะครับ